แม่ค้าขายไก่ต้มน้ำปลาในตลาดนัดครับค่ะ
โอ้โห
ร้านจ้าร้านนี้จ้านี่ร้านนี้จ้านี่
พี่ทองใบวิชุมาอายุสี่สิบเอ็ดปี
โชว์สลากที่ถูกรางวัลเนี่ยพี่นะพี่คนนี้นะ
นะพี่โชว์หน่อยได้ไหมอะนะฮะ

นี่นี่ จ้าเขียนชื่อ ด้วย นะฮะ คือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดหลายคนนี่ ต้องเขียนชื่อด้วย
ที่ตลาดนัดทุ่งบางกระแบงหมู่ห้าตะบนนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี

คือคนที่ซื้อคนที่ซื้อสลากจริงคือสามีนะฮะ
นายวัญชัยปรัชญาอายุสี่สิบเจ็ด
แต่คนที่เก็บคือป้า

นี่แหละครับคือถ้าเก็บไว้เองอาจจะไม่ถูก
นะฮะปกติแล้วทั้งสองคนเนี่ยมักจะเสี่ยงโชคซื้อติดไว้ทุกงวดแหละ
ถึงซื้อเลขนี้มาจนมาถูกรางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิต
เงินที่ได้ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้หนี้นะ
แล้วก็จะเก็บให้ลูกปลูกบ้าน
แต่ก็ยังจะขายไก่ต้มน้ำปลาต่อไป

ไปที่ชัยภูมิครับมีเศรษฐีใหม่เหมือนกัน
พี่นริสราชัยสงครามอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่แผนกการคลังฝ่ายจัดเก็บรายได้

อำเภอจตุรัสจังหวัด ชายภูมิ อะไรอะ เขียนอะไรอะ
พี่นาริสราเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่า
เธอชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำอยู่แล้วล่ะ
งวดนี้ไปเจอเลขห้าแปดเป็นเลขที่ชอบ
และลูกสาวของพี่ที่ทำงานเนี่ยนะครับ
ก็เป็นคนขายลอตเตอรี่ก็เอามาโพสต์ขายนะฮะ
ก็เลยขอซื้อเลขห้าแปดจนถูกรางวัลที่หนึ่ง
แหมเธอบอกถูกแบบงงถูกแบบงงนะฮะ
ยินดีด้วยยืนยันว่ารวยแล้วคนนี้ก็เหมือนกัน
คนเมื่อกี้รวยแล้วจะขายไก่ต้มน้ำปลาต่อไป
พี่เขาบอกว่าอันนี้มีตังค์แล้ว
ก็จะทำงานอยู่ที่เทศบาลตะบลหนองบัวโคกต่อไปเหมือนเดิม
ส่วนเงินนั้นหรือแน่นอนครับใช้หนี้
แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวใจดีสุด

พี่จะเลี้ยงเมื่อไหร่เดี๋ยวสุประโชคนัทพงศ์รัสลี

เราอยากเป็นอย่างนี้ยืนงงในดงเศรษฐี